ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
คนก็เยอะรถก็แยะก็ไม่เกรงกลัวอะไรเหมือนกัน
รถเก่งคันนี้ไม่รู้ไปคลั่งอะไรมา
ไปชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่

เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บไปสี่คนค่ะ
รถเก๋งสีแดงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ย อะไรคะไม่รู้ไปคลั่งอะไรมาพุ่งไปชนเลยนะคะ
รถจักรยานยนต์จอดอยู่อะคนก็เยอะแยะนะคะ

เกาะหน้ากระโปรงรถมีผู้ชายเสื้อสีดำกระโดดเข้าไปหา
เสียงคนกรีดร้องด้วยความตกใจ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสองร้อยปีป่าตองภูเก็ตนะคะ
เพจภูเก็ตไทม์ระบุว่าคนขับรถเก่งคลั่ง
พุ่งชนรถจักรยานยนต์และกลุ่มคนสามครั้งนะคะ

และมีรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ได้รับความเสียหาย
คนเจ็บรายหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์โดนลูกหลง

เขาเล่าให้ฟังว่าสงสัยผู้ก่อเหตุกับผู้เสียหาย
เขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
เพราะได้ยินเสียงเหมือนกับว่าเขามีปากเสียงมาก่อน
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขับรถเก่งไปพุ่งชนนะคะ
แต่คนเจ็บที่ให้ข้อมูลคนนี้คุณผู้ชมพี่อุ๋ยค่ะ

ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยอะกระดูกเขาร้าวนะคะ
คุณสุชาดานักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้
ได้ข้อมูลมาว่า คนเจ็บ คือ คุณเหม่ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านรักซึ่งเป็นร้านนวด
เธอเล่าว่าร้านเธอกับร้านจัสที่เป็นร้านนวดอีกร้านหนึ่ง
ผู้จัดการร้านของเธอมีปัญหาไม่ลงรอยกันมาก่อน
วันเกิดเหตุนะคะก็คือเมื่อวาน
พนักงานร้านจัส ขับรถเก๋งสีขาวตั้งใจจะมาชนพนักงานร้านรักก่อน
ตอนนั้นพนักงานร้านไม่พอใจก็เลยโวยวายเรียกให้อีกฝ่ายลงจากรถ
แต่อีกฝ่ายไม่ยอมลง
แต่กลับไปฟ้องเจ้าของร้านของตัวเองก็คือร้านจัส
อันนี้คือภาพวงจรปิดจากที่ร้านนะคะ
ผู้จัดการร้านรักอะค่ะรวมถึงพนักงานบางส่วนก็เลยไปทวงถาม
โอ้นี่พุ่งชนเข้าไปแบบนี้อันนี้ภาพอีกมุม
แต่ว่าถูกเจ้าของร้านจัสขับเก๋งสีแดงพุ่งมาชนสามครั้ง
คือเขาบอกว่าเหมือนตั้งใจชนคือจะชนแบบเอาให้ตายเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้

ส่วนตัวก็เลยมองว่า แค่เรื่อง คนใน ร้านไม่ชอบหน้ากันทำไมต้องรุนแรงกันขนาดนี้ ไม่เอานะ จ้า จ้า
ที่ผ่านมาสองร้านมีปัญหากันมาตลอดแต่ก็เห็นเคลียร์กันก็นึกว่าจะจบ
เห็นมีการตบกันด้วยนะ เคลียร์แบบตบกันอะตบกันจบแยกย้ายกันไป
นึกว่ามันจะเสร็จสิ้นกันไปแล้วแต่ไม่โอ้โหมันไม่จบไม่สิ้น
มามีเรื่องรุนแรงขับรถพุ่งชนกันแบบนี้อีกอะค่ะ
ใช่ค่ะพยายามฆ่าค่ะก็อยากให้เขาได้รับบทเรียนอย่างนี้ดีกว่า
อยากจะบอกอะไรกับเขาหน่อยไหม ก็
อยากให้เขาใช้สติแบบว่าให้เขาเป็นคนอารมณ์เย็นขึ้นมากกว่านี้ค่ะ

มาฟังข้อมูลจากอีกร้านหนึ่งด้วยนะคะ

ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับคุณสกายเป็นพนักงานร้านจัส

เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากร้านรักนี่

เคยเอาคนมารุมตบพนักงานของร้านค่ะ
ตบกันถึงในร้านจนคนแตกตื่นวุ่นวายกันไปหมด
นี่เหตุการณ์เมื่อสองเดือนก่อนค่ะ
ทางร้านจัสเขาบอกนี่ไงเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดภาพเนี้ย
เหตุการณ์ก่อนที่ร้านจัสจะขับรถเก๋งแดงไปชนเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าก็เพราะฝ่ายร้านรักยกพวกมาตั้ง หกเจ็ด คนมาหาเรื่องร้านจัสก่อน
ฟังข้อมูลทางมุมของร้านจัสดูบ้างค่ะ

แต่ว่าก็คือเราเลือกที่จะมาถึงหาเรื่องก็ถึงที่
ถ้าเหมือนโดนอะไรไปก็ต้องรับให้ได้อะค่ะถูกไหมอืม
บางคนถ้าเหมือนกับมองกลับกันเป็นบางคนเขาอาจจะทำมากกว่านี้อีก
หนูว่านะสำหรับหนูนะจริง
ทีนี้ค่ะเรื่องทางคดีพนักงานสอบสวนสภ.ป่าตองบอกว่าสองฝ่ายเนี่ยนะคะ
ต่างฝ่ายต่างแจ้งความซึ่งกันและกัน
แต่คุณผู้ชมคะแอบใส่วงเล็บให้นิดนึง
ตำรวจแอบบอกมาว่าเขาแจ้งความกันมาเจ็ดครั้งแล้วนะ

แจ้งความกันไปกันมาเจ็ดรอบแล้วค่ะ
เพราะเขามีเรื่องกันมาตลอดพี่อุ๋ยคือเขาไม่ถูกกัน
เคลียร์กันก็ตบกันเคลียร์กันมันก็ไม่จบมันก็ไม่ลงตัว
ตำรวจถึงขั้นบอกเลยว่าถ้าไม่หยุดทะเลาะนะเดี๋ยวปิดทั้งสองล้านเลย

ใช่ค่ะแล้วก็ตีกันไม่จบไม่สิ้นก็ไม่รู้จะยังไง
หวังว่าครั้งนี้จะพอได้แล้วนะคะเพราะว่ามีคนเจ็บนะคะ